มีข่าวออกมานะครับไม่รู้ว่าเอกสารยืนยันชัดเจนแค่ไหน
แต่บอกว่าไทยจะเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกรอบเข้าเลือกในโซนเอเชีย
นเอเชียแน่นอนแล้วครับกระโดดแข่งขันเนี่ย เจ็ดถึงสิบสอง มกราคมปีหน้า

ขณะที่ทีมชายนั้นจีนจะรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ
เรื่องนี้ก็มีการบอกเพิ่มเติมด้วยนะครับว่า
ทาง เอ วี ซี เนี่ยได้ส่งอีเมลถึง
ทาง เอฟ ไอ บี เนี่ยก็คือสหพันธ์วอเล็กบอลนาชาติเนี่ย
ส่งเมลถึงทาง เอวีซี ก็คือสหพันธ์วอเล็กบอลของเอเชีย
แล้วก็ส่งเรื่องต่อมาที่สมาคมวอเล็กบอลของไทย
เพื่อยืนยันในการเป็นเจ้าภาพร้อยเปอร์เซ็นต์
ซึ่งคู่แข่งสำคัญในการบิดประมูลเป็นเจ้าภาพนะครับ
รอบนี้เนี่ยไม่ใช่เกาหลีใต้ตามที่เป็นข่าวกัน
ที่เรากลัวกันมาตลอดแต่ว่าเป็นสิงคโปร์ครับ
เนื่องจากว่าต้องการนำการแข่งขันกีฬาที่น่าสนใจ

ส่วนเกาหลีใต้เนี่ยนะครับเป็นข้อสัญญาที่ตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้ว่า
หากเกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพชิงแชมป์เอเชีย
จะต้องไม่ร่วมประมูลในการแย่งเป็นเจ้าภาพโอลิปิกรอบเข้าเลือกกับไทย

ส่วนทีมที่ได้สิทธิ์นะครับเข้าแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบ รอบคันเลือกรอบสอง
ในทวิปเอเชียมาจากอันดับหนึ่งถึงแปดจากวอเล็กบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย
ที่ผ่านมานะครับก็มีไทยเกาหลีใต้คาซัคสถานไต้หวันอิหร่านอินโดนีเซียออสเตรเลียแล้วก็ฮ่องกงนะครับ
คือทีมที่ได้โคต้าไปแล้วเขาก็ตัดโคต้าขึ้นไป
ดังนั้นเนี่ยก็เลยคาดการณ์ว่าเราจะตัดกับเกาหลีใต้นะครับ
เพื่อหาทีมแชมป์ในรอบนี้ไปแข่งขันโอลิมปิกเกมรอบสุดท้ายที่ญี่ปุ่นต่อไปครับ
และเน้นย้ำนะครับว่าห้ามพลาดนะครับจบจากบอลวันพฤหัสวันศุกร์นะครับ
ติดตามวันแชมเป็นชิปนะครับก็มีศึกใหญ่ครับการป้องกันแชมป์ของน้องโอนะครับ
แล้วก็มีเสมาเพชรนะครับมงคลเพชรเนี่ยนักมวยนะครับมากันเต็มในพันพยักษ์
สิงห์ทองน้อยแล้วก็กุหลาบดำนะครับนี่ก็เป็นยอดมวยยุคปัจจุบันเนี่ยมาเปิดตัวในวันแชมเปี้ยนชิพด้วย
วันศุกร์ที่หกกันยายนนี้สี่ทุ่มครึ่งทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองครับ